นี้ค่ะ เป็นแฟนกันแล้วมันมีคำถามไงว่าครับ
ตกลงเธอจะคบผู้ชายคนใหม่นี้จริงใช่ไหม อ่าฮะ
เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่ร้านเนื้อย่างแฟนเก่า
ฝั่งผู้ชายเนี่ยนะเห็นว่าเอ๊ะฝ่ายหญิงที่เป็นแฟนเก่าเนี่ย
พาแฟนใหม่มากินเนื้อย่างมีการโมโหล้มโต๊ะแล้วมีการยิงกัน
คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยค่ะคือทั้งสองกลุ่มเลยนะ
มีกลุ่มแฟนเก่ากับกลุ่มแฟนใหม่รถอีแตนนั่นน่ะ
คือแฟนเก่าที่กลับไปพาพวกมาแล้วกลุ่มที่ยืนอยู่น่ะ
ยืนอยู่ห้าคนนั้นเป็นกลุ่มแฟนใหม่ กลุ่มแฟนเก่ายิงใส่กลุ่มแฟนใหม่
แล้วกลุ่มแฟนใหม่ก็ยิงสวนกลับไปแล้วหลังจากนั้นแยกย้ายกันหนีค่ะ
เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านเนื้อย่างฟากคลอง
อยู่ที่บุรีรำพุทธไทยสงฆ์ทีนี้ตอนที่ตำรวจสภ.คูเมืองที่บุรีรัมย์มาถึงเนี่ยนะคะ
เจอคนเจ็บคือนายปอนนายปอนเนี่ยคือคนที่อยู่ในกลุ่มเป็นเพื่อน
อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ โดนกระสุนขนาดจุดสามแปดจากปืนไทยประดิษฐ์เนี่ย
ยิงเข้าที่แขนซ้ายแขนขวาจนได้รับบาดเจ็บทีเนี้ยต้องไปถามถามฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงเนี่ยชื่อว่าปาล์มอายุสิบแปดปีซึ่งเธอเนี่ย
ขวบแล้วก็มีในตังค์แฟนใหม่กินเนื้อย่างได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ปรากฏว่าแฟนเก่าชื่อว่านายโซดาอายุสิบเจ็ดปีเนี่ยเดินเข้ามาถามกลางวงเลยนะอ้าวไหนบอกว่าจะ
ปาล์มก็เลยตอบไปว่าจะเลือกตังค์แฟนใหม่
อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดที่ร้านตอนที่เกิดเหตุ

ใช่ค่ะพอตอบไปแบบนี้แล้วปั๊บ
โซดาแฟนเก่าเนี่ยคว่ำโต๊ะเนื้อย่างเลย
แล้วคุณเนื้อย่างน้ำร้อนไปกระเด็นไปโดนหลานเก้าขวบ
จังหวะนี้นะฮะ คือยกแต่ไม่ทันได้คว่ำนะแค่ยกแล้วกระแทกนะฮะใช่ค่ะ
ใช่แต่ว่าน้ำมันก็กระฉอกออกมาแล้วก็ไปโดนหลานเก้าขวบ
แล้วเมื่อกี้เห็นไหมโซดาก็เดินไปเลย
ซึ่งตอนนั้นน่ะตัวฝ่ายหญิงคุณปาล์ม
เขาก็กลัวไงว่าเอ๊ะโซดาแฟนเก่าอะ
จะกลับมามาดักทำร้ายในตังแฟนใหม่ไหมก็เลยโทรบอกเพื่อนของตังแฟนใหม่เนี่ยนะให้มารับ
ลับบ้านหน่อยสักพักหนึ่งเพื่อนของตังแฟนใหม่เนี่ยมามากันโอ้โหขี่มอเตอร์ไซค์มารับมากันห้าคนเจ้าของร้านเนื้อย่างเขาก็รู้นะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาก็คอยเฝ้าระวัง
แล้วจู่ตอนที่จะกลับไปนี่รถอีแตนมาถึง
พอรถอีแตนมาถึงเนี่ยมันเป็นรถของโซดา
ซึ่งพอมาถึงปุ๊บยิงปืนใส่กลุ่มแฟนใหม่เลยสองนัดนะคะ
ทีนี้ก็เลยทำให้ในปอนซึ่งเป็นเพื่อนของในตังแฟนใหม่
ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะฟังเสียงนางเสาปามหน่อย
เขาก็มาพูดแบบมาเหมือนมาเคลียร์ค่ะ

มันคือเรื่องที่ว่าที่ว่าเราไปคบคนใหม่ใช่ไหม
ค่ะ อืม อืม
แล้วเขาเขาก็ต่อว่าเราหรือว่าไง

เราเรานั่งอยู่อยู่กับใครอยู่กับตังค์ใช่ไหม

เห็นว่าเขาคว่ำโต๊ะเนื้อย่างด้วยใช่ไหม

หลังจากคว่ำเสร็จนี่เขาเขาทำไงอีก
แล้วเขาก็กลับรอรอเพื่อนเพื่อนคนชื่อตังมารับค่ะ
โอ้เห็นว่านี่อีกฝ่ายหนึ่งนี่เขาเอาพวกมาดักรอใช่ไหม

เขามาถึงเขาจอดสักพักแล้วเพื่อนคนชื่อตังเข้ามาพอดีค่ะ
แล้วเขาก็ยิงกันเลยค่ะ

แบบนี้ทีนี้เราก็เลยไปสอบถามทางเจ้าของร้านเนื้อย่างหน่อยค่ะ

พนักงานในร้านก็มาบอกเจ้าของแหละว่าเนี่ยลูกค้าทะเลาะกัน
แล้วทางเจ้าของยังเดินไปขอร้องอยู่เลยว่าอย่าทะเลาะกันเลย
คือเห็นแล้วดูทรงแล้วว่าเอ๊ะน่าจะมีการแบบมาดักทำร้ายกันแน่เลย
เพราะว่าฝั่งลูกค้าที่อยู่ในร้านก็หมายถึงในตังแฟนใหม่

แล้วทางเจ้าของร้านยังแนะนำเลยว่าบอกเพื่อนให้มารับไหมล่ะ

แต่ไม่คิดไงว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่โซดาเนี่ย
แฟนเก่าเนี่ยไปเอาพวกมาแล้วก็มายิงกันแบบนี้นะคะ ครับ มานั่งกินเนื้อย่างแล้วตอนนี้ ประมาณสักเขาทานไปประมาณครึ่งชั่วโมงได้มั้งครับแล้วหนูก็เห็นเพื่อนเขามาอีกสองคนหนูคิดว่าเป็นเพื่อนเขา เห็นเขายืนคุยแต่
เขาก็ไม่ได้มีอะไรปฏิกิริยาแบบว่า
เสียงดังโวยวายที่จะทะเลาะกันแต่แล้วแล้ว พอสักพักนึงเห็นหนูเห็น เขาเริ่มมีปากเสียงปุ๊บแล้วเขาก็ ยกโต๊ะตัวเนี้ยค่ะยกขึ้น แล้วน้ำร้อนมันก็กระเด็นใส่เด็กเด็กคนนั้นนะคะเด็ก เด็ก ใช่ค่ะ อืม คว่ำ อ๋อเด็ก น้อย
แล้วก็ขอบโต๊ะก็กระแทกน้องน้องเห็นน้องร้องไห้

หนูก็เรียกแฟนมาว่าคุณมาดูมาดูหน่อยว่าน้องเขาเป็นอะไร
นี่ค่ะคุยกับร้านเจ้าของร้านเนื้อย่าง
ไปเจอยายของนายโซดายายของนายโซดาเนี่ย
นี่ค่ะถามว่ายายมาที่โรงพักทำไมต้องบอกคุณผู้ชมก่อน
เพราะว่าตำรวจเนี่ยจับกลุ่มตัวนายโซดาแล้วนะ
แล้วก็จับกลุ่มเพื่อนอีกคนนึงด้วยที่เป็นเจ้าของปืนชื่อว่าในโค้ก
จับได้แล้วนะ สองคนตำรวจเอาทั้งสองคนเนี่ยมาสอบสวน
แล้วทั้งสองเนี่ยก็รับสารภาพนะคะว่าโซดาเนี่ยแหละคือคนยิง

เนี่ยภาพการจับกลุ่มมานะฮะควบคุมตัวมาที่โรงพักนะครับ
ใช่แล้วก็โดนเรื่องของการพยายามฆ่าผิดเรื่องพรบออาวุธปืน
ส่วนยายเนี่ยยายเนี่ยนะคะหิ้วข้าวของไปเยี่ยมหลานไง
แล้วก็บอกว่าบอกกับนักข่าวว่าจริงพ่อแม่ของโซดาน่ะ
เขาไปทำงานต่างจังหวัดก่อนหน้านี้เนี่ยนะยายอะ
เคยเตือนแล้วเคยบอกแล้วว่าเนี่ยเป็นเด็กดีนะลูกอย่าเกเร
แต่พอมาเจอแบบนี้ยายบอกยายก็ต้องปล่อยไปตามกฎหมาย

รู้สึกเสียใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมครับ ไม่เสียใจเลย

มันก็ต้องตามรับตามมันของมันอะ
มันทำเองมันไม่ได้สอนอย่างนั้น
ไม่ได้สอนว่าเป็นคนชั่ว
เวลาทำชั่วนี่แป๊บเดียวก็ทำได้

จะฟังไม่ฟังเขาไม่พูด เขาไม่พูดกับยาย
ก็เวลายายไปยายว่าไปมอบตัวดีกว่าโซโซดา บอกเขาว่า อ้าวก็แล้วแต่มึงเด้อ ยายว่าอย่างนี้ มึงรับ นี่แหละค่ะ ยายก็ช้ำใจนะ
แต่ก็แล้วแต่หลานนะฮะ ใช่ค่ะแต่ยายก็บอกว่าพอเจอแบบนี้ก็ต้องปล่อยไปตามกฎหมายก็ไม่ประกันตัวนะคะจริงๆไม่น่าเกิดเรื่องแบบนี้เลยเนาะ